จากธนาคารกรุงเทพ
ยาแผนโบราณตราคุณสำริด

ตายหรือยังฮะไอไอไอไอ

เราสามคนหรือทางไทยรัฐ นะฮะ ทั้งหมดไทยรัฐคุณไม่มีสิทธิ์เลือก
แล้วก็เราจะมีเป็นกิฟเซตให้นะครับ

นะฮะมูลค่าหนึ่งร้อยคอยนะครับ หกสิบบาทนะครับ พี่จะเอากิฟเส้นอะไรมาให้เขา
แจกทุกวันนะฮะจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ

ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันถัดไปนะฮะผ่านทางเฟซบุ๊คแฟนเพจไทยรัฐทีวี
แล้วก็ทีมงานจะส่งไลน์กิฟต์โค้ดผ่านไลน์ไอดีของคุณภายในเจ็ดวัน
ส่งกันมาเยอะข่าวใส่ไข่ก็แองจี้รออ่านอยู่
อ่านอยู่นะคะอ่านทุกวันชอบอ่านไลน์มาก
คุณผู้ชมส่งมาเถอะ สนุกก็บอกว่าแองจี้น่ารักมาก แองจี้ส่งมา
สรุปคำถามที่คนถามว่า วันหยุดในช่วงเดือนตุลาคม
ในพระราชพิธีเนี่ยจะมีวันไหนบ้าง
เมื่อวานนายกเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
ว่าวันหยุดเนี่ยมีแค่วันเดียวนะ คือ ยี่สิบหก ตุลาคม
เพราะจริงคือ ยี่สิบหก วันเดียว ยี่สิบหก
ตุลาคมนะฮะแต่เมื่อวานนี้ก็นายกเขาก็เตรียมงานพระราชพิธีบอกว่าตอนนี้แล้วเสร็จเนี่ยกันยายนเนี่ยทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสชเนี่ยนะครับ
กล่าวช่วงท้ายของการประชุมคอรมอซึ่งเมื่อวานเป็นการประชุมคอรมอประจำสัปดาห์
ว่าฝากบทกรอนที่ตัวเองแต่งไว้สักนิด

แต่งมาแล้วตั้งแต่เป็นนายกเนี่ยแต่งมาหลายเพลงแล้ว
คราวนี้แต่งบทกรอนที่ตนได้เขียนไว้
เขาบอกว่าระบุว่าตั้งใจแต่งให้ประชาชนทุกคนมีเนื้อ
หาให้ทุกคนร่วมมือกันลดความขัดแย้ง

ไม่ว่าจะพูดหรือออกคำสั่งคนก็ไม่สนใจรับฟัง
ก่อให้เกิดความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยไป
ซึ่งกรที่ตัวเองแต่งน่ะไม่ไม่โยงเหมือนบท
ก่อนแต่แต่งเป็นบทลงสี่บรรทัศน์
อ่าเนี่ยบทสี่อันนี้ประเทศไทย
สี่จุดศูนย์ บอกว่าคำว่าไทยคือไทยด้วยใจรัก
ร่วมใจพักต่อชาติศาสนาสถาบันคงอยู่คู่นานมา
เป็นม่านฟ้าปกป้องล้วนผองไทย
แล้วมาข้างนี้หรือมาข้างล่างก็ไม่รู้ด้วย
ยาวมาก มีความยากเป็นสี่จริงคุณผู้ชมค่ะเป็นสี่แต่
จะมาทางนี้แล้วมานี่หรือมาทางนี้แล้วลงนี่แล้วมานี่งงเข้าไปอีกลงใช่ไหมคะเลยงงเลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสี่หมวด

เราลองไปดูกันรู้สึกจะทางไทยรัฐนิวโชว์อาจจะมีโชว์
คุณหนุ่มอ่านสักนิดไหม พัฒนาคนการศึกษาพาไทยรุ่ง
ล้วนต้องมุ่งตามประสงค์จำนงหมาย
สร้างสังคมปลอดภัยไม่วุ่นวาย
ช่วยผ่อนคลายดูลำไยหายทองคำ

ใช่อันนั้นผมพูดเอง อันนั้นผมพูดเอง
พี่หนูแล้วก็ถามหูทำไมท่านอินเทรนด์อีกแล้วต่อเนื่อง ไม่ใช่

ช่วยผ่อนคลายมีสุขทุกครอบครัว
อ๋อนายกว่า หมดดูลำไยไหทอง
หลายคนก็พูดถึงเศรษฐกิจ สี่
การพูดสู่เศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ สู่เศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ จากมูลฐาน
ทุกกิจการพัฒนาอย่าหลงไหลสู้อาชีพสู้
จะกินยาชวนป่วยปิดแปะกอก่อนไหมเสียงจะได้ดี
หน่อย กินน้ำก็พอแล้ว บ้านมั่นคง มุ่งจำนวนปวงชนทุกคนไทย
ก็พูดถึงเกษตรอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอะไรนี่ไงนี่ไง คนไทยไหน
มุ่งจำนงปวงชนทุกคนไทยดูลำไยหายทองคำวันนี้เอ่ย
เขาก็พูดว่าเขาไม่รู้จะสัมภาษณ์ยังไงแล้วแต่เขาพูดว่า
ต้องลดแรงเร่ง ขจัดความขัดแย้ง ลดระแวงเชื่อมั่นเพื่อวันหน้าเห็นไหมอืม
ให้ก้าวหน้าด้วยไทยใจมั่นคง
นายกนี่มีอารมณ์สุนทรีเหมือนกัน แต่พูดถึงแกเป็นคนเก่งนะ
งเพลง แกแต่งเพลงได้แต่งกรอนได้นี่แกเป็นคนเก่งนะ

เมื่อกี้บอกว่าเป็นบทลงสี่บรรทัศน์ใช้ภาษาง่าย
ถ้าไม่มีคนฟังต่อไปก็คงจะต้องร้องลิเกแล้ว
เดี๋ยวถ้าท่านร้องลิเกเดี๋ยวพี่เอ
ครั้งนี้นายกแต่งกรอนปุ๊บ
แต่ถ้าประชาชนไม่ฟังไม่มีคนฟังอีก
ครั้งหน้านายกจะร้องลิเกแล้วเนาะ
นอกจากนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ยังกล่าวถึงความคืบหน้าการเตรียมจัดงานพระราชพิธีถวาย
พระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษนะครับว่าตามกำหนดการ
จะมีพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในเดือนตุลาคม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม
โดยการฝึกซ้อมริ้วขบวนและการเตรียมการด้านอื่นเนี่ย
มีการเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะ
โดยจะมีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการซ้อมย่อยซ้อมใหญ่
เริ่มในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเราจะเริ่มเห็นการซ้อมใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ก่อนที่จะมีพระราชพิธีจริง
โดยได้มีการนำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

สำหรับที่คนถามว่าวันหยุดที่เป็นวันหยุดราชการจริง
ส่วนวันหยุดราชการในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า

คือวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
และจะไม่มีการเพิ่มวันหยุดอีก
ส่วนข่าวลือตามโซเชียล

ที่เหลือทุกคนต้องทำงาน
จะหยุดกันไปทำไม นายกก็ถามจะหยุดกันไปทำไม พอหยุดมากก็กล่าวหาว่าไม่ทำงาน
หรือพอหยุดมากอย่างช่วงเทศกาล

ทำไมวันนี้ผมคุณมันดูเชิดมาก

ผมเริ่มยาว พอยาวปุ๊บมันเลยกระบังมันเลยขึ้นได้เยอะหน่อย เออเออเออ คุณเชิดมานี่

จบแล้วสรุปนายกพูดว่ายังไงฮะหยุดกี่วัน
วันแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต่อต่อจากรายการเราดูไทยรัฐนิวโชว์จะมีการพูดถึงกัน นายกเขาพูดแล้วว่าวัน วันที่

มีสิจะมีการสร้างหอคอยคุณหอคอยชมเมืองกรุงเทพ คุณนักข่าวไปถามนายกใหญ่เลยไง ที่ไหนคะ
จะสร้างหอคอยเหมือนเราไปเกาหลีจะต้องขึ้นหอคอยใช่ไหม

ยังอย่างนี้ เอาละเอาละนายกมานั่งอยู่กับเราหรือเปล่าเดี๋ยวคะ ต่อกันฮะ ไป หน้าหนึ่งกันอีก มาเรื่องนี้บ้าง ถูกต้องนะครับ
เขาบอกมีการรวบหนุ่มแสบนะฮะตัวเองไปแจ้งป่วยตายนะครับ
แล้วก็หนีคดีช่อกงจนมุมตอนนี้พร้อมกับพวกตำรวจจับได้แล้ว

บอกตำรวจกองปราบรวบผู้ต้องหาสุดแสบแจ้งตายเท็จต่อนายทะเบียน
หนีคดีสารจังหวัดพัทยาออกหมายจับคดีช่อโกงแล้วก็พรบเช็คด้วย
คุณผู้ชมจากกรณีได้มีการรวบผู้ต้องหาแจ้งตายหนีคดี
เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
ทางพันธุรกิจเอกจรูลเกียรตินะครับปานแก้วเนี่ยท่านเป็นผู้กำกับภาค
สี่นะฮะกองบังคับปราบปรามป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับและประพฤติ
ปรัชญานวพลโอ้โหชื่อเป็นไง
ปูรินปัดปัชญานวพล

แล้วก็จับอีกคนนึงนะฮะนายปุณภพโอ้โหนี่นะฮะพงโพอายุสามสิบปีนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีข้อหาร่วมกันช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น

สืบเนื่องนะฮะจากเมื่อประมาณสักปีห้าห้านายปุริมปรัชเนี่ยนะครับ
อยู่ที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรโดยให้ผู้เสียหายเนี่ยได้มีการโอนเงินผ่านบัญชีของนายปุณภพ
หลายครั้งนะครับตั้งแต่ปลายปี ห้าห้า จนถึงเดือนสิงหาปี ห้าเก้า เป็นเงินจำนวน เจ็ด ล้านบาท
หลังจากนั้นนะครับเมื่อผู้เสียหายติดต่อสอบถามความคืบหน้าการซื้อรีสอร์ท
ผู้ต้องหาทั้งสองคนกลับบ่ายเบียงแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้
หลังจากทราบว่าถูกหลอกนะฮะนายอารีนะครับที่ถูกหลอกเนี่ยก็เลยไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อืม
พอหลังจากนั้นนะฮะได้มีการตรวจสอบข้อมูลนะครับนายปูริมปัดนะฮะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
ปรากฏว่าถูกแจ้งตายต่อในทะเบียนที่เทศบาลเมืองอุบลราชธานีด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

เมื่อ วันที่สิบ เก้า ปีห้า สาม โดยมีนายปุณณภพผู้ต้องหาคนเป็นผู้แจ้ง ไม่แต่มันไม่ได้มีใบ มรณะมาด้วย หรอ
แต่จริงแล้วคุณยังไม่ตาย
ก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนพบนะครับเบาะแสว่านายปูริมปรัชเนี่ยจริงแล้วยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็พรบเช็คนะฮะระหว่างปีห้าสองกับห้าสาม

ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนไปหลบอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยวางแผนเข้าจับสกัดแล้วก็จับกลุ่มได้เลย
ทุกวันนี้คนเรามันทำอะไรแปลกไหม เออดูสิ

แต่ส่วนใหญ่โจรมันจะมีกลวิธีของมันอย่างนี้เยอะแยะ

อย่างเรื่องของหนูนี่เหมือนกันเลย

อันนี้ก็เป็นการโกงในแบบแปลกเหมือนกัน
เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากใช่หมอน หมอนแล้วปรากฏว่า
ยัดแบบว่าแพมเพิร์ตแล้วก็ผ้าอนามัย
หลายอย่างมีแพมเพิร์ตมีผ้าอนามัยแล้วคนที่ซื้อมาใช้
ไปซื้อมาจากตลาดนัดในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
นอนมาสองปีนะคะกว่าจะรู้ลองไปดูคลิป

นี่เขาเห็นไงหมอนมันใช้มาสองปีแล้ว

เขาก็เลยแบบตาดออกมาดูเป็นไงล่ะเนี่ยลากออกมาเริ่มลากออกมานะคะ
คุณหนุ่มช่วยอ่านไลน์ด้วยนะประชาชนส่งมา

นี่ไงเนี่ยเริ่มมีแล้วนี่อันนี้รู้สึกจะเป็น

ด้วยความที่เขาซื้อมาจากตลาดนัดตอนนั้นที่เขาซื้อมาก็ใบละห้าสิบบาท
มันมีความผิดปกติก็เลยแกะออกมาดูค่ะ
ก็นี่ไง
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่า

เพราะปกติแพมเพอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสี่ห้าร้อยบาทแล้วมาขายหมอนใบละห้าสิบบาท
ถ้าสมมุติเป็นแพมเพอร์ใหม่ก็โอเคล่ะ
เขากลัวว่าถ้าสมมุติเป็นแพมเพอร์ที่คนใช้แล้ว
แล้วก็เอามา เอามายัดใส่

ชัดเจนมาก ทุกวันนี้คุณมดดำก็ใส่อยู่นะ ใส่แพมเพิร์สพวก ของผู้ใหญ่ไงของ ใส่ทำไม เพราะอะไร ไว้มันมัน
มันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะมันไม่สามารถควบคุมได้
สั่งใส่แบบ กระปิดกระปอย
ใช่แต่จริงเขาก็บอกว่าเขาก็อยากเตือนให้คนเนี่ยอย่าหลงเชื่ออะไรหลายอย่าง
ถึงว่าถ้าไปซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ให้ดูหน่อยว่ามันมีฉลากชัดเจนไหมข้างในเขาระบุหรือเปล่าว่าเขาใส่อะไร
แล้วบางทีเห็นสินค้าที่ราคาถูกมากถูกจนมันมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็ไม่น่าซื้อมาดีกว่าอะไรแบบนี้เหมือนอันนี้เขาก็คิดว่าพอมันถูกปุ๊บ
แต่อย่างน้อยก็ใช้คุ้มนะคะสองปีเนี่ย

เขาก็เลยออกมาโพสต์ให้ทุกคนได้เห็นว่าโลกสมัยนี้มันมีอะไรแบบนี้
ก็อยากเตือนทุกคนเอาไว้นะคะ

พี่ไปพูดอะไรถึงลูกเห็นไหม เออนะ เออเนาะ

ธนาคารสักนิดหนึ่งรับแลกเงินใช้ อะไรอีกล่ะผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่ เอาแล้วจ้างให้มาเล่นโทรศัพท์
ดำคุณอ่านบ้างเถอะ อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอาเร็วเร็ว แล้วเหรอ
เห็นเบรกนี้สามสามข่าวยังมีสี่
ข่าวได้ไงเนี่ยสรุปว่าให้มานั่งเล่นจดโทรศัพท์เล่น ชีวิตสนุกดีจังเลยมาออกทีวีด้วยการกดโทรศัพท์เล่น

เขาโทรมาจริงเขากดมาจริง นางกดมาจริง
สวัสดีค่ะ มายู มายู

วางวางก่อนเดี๋ยวค่อยคุยนะ แสดงว่าเขานั่งดูพี่อยู่ในโทรทัศน์ว่า
ท่านผู้ชมฮะธนาคารยังพลาดเลยที่รับแลกเงินเนี่ยที่เลิกใช้แล้ว
แจ้งความว่าสองพี่น้องเนี่ยได้ไปทั้งหมดนะเยอะเหมือนกันเป็นหลักแสนเหมือนกันเลยสองพี่น้องที่ชาวแม่สอดเนี่ยนำเงินโครนคุณ

กระทั่งธนาคารที่เราว่าเป๊ะเนี่ย
ก็ไปแลกไทม์ที่แบบว่าอยู่ที่แม่สอดเนี่ย
บอกว่าเป็นความผิดของผู้รับแรกเอง
จริงแล้วเนี่ยฝ่ายคู่กรณีเซโนบอกว่าเป็นความผิดของผู้รับแรก
คือปกติแล้วเนี่ยอัตราแรกเปลี่ยนเนี่ย
คือสามบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์เนี่ยต่อหนึ่งโครน
เขาแลกเนี่ยฉบับละห้าร้อยโครนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ฉบับ
จำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพัน โครน
เพราะฉะนั้นเมื่อ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนคูณด้วย สามจุดเจ็ด
คุณพูดโคนชัดนะฮะนี่ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
คุณมาโคนคุณพูดอะไรไม่ค่อยชัดนี่
ต้องกระดก ลิ้นไปด้วย โครน ออกไปนี่กสทชเล่นตายเลยนะ
โครน เออคุณก็พูดมันชัดถ้อยชัดคำ
ปาก เนาะ คุณจะมา อะไรของคุณ
กลายเป็นว่าเขาได้เงินไปทั้งหมดนะรถเมย์พี่หนุ่ม สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ธนาคารก็ตรวจว่าเป็นธนบัตรจริงไหม

ก็รับแรกเอาไว้ฮะต่อมาวันเดียวกันเนี่ย
คุณประดุงเกียรติเรือนคุ้มอายุสี่สิบปีเป็นพี่ชายของนางสาว
ปียนุษย์ได้นำเงินโกนเนี่ยฉบับละห้าร้อย
มาแลกอีกสิบสามฉบับเป็นเงินหกพันห้าร้อยโคนเนี่ยนะฮะ
อัตราเท่าเดิมก็ได้ไปอีกสองหมื่นกว่าบาท

ทางสำนักงานใหญ่ก็เลยก็ต้องส่งเงินเข้าสำนักงานใหญ่

เงินดังกล่าวได้ยกเลิกการใช้ไปเรียบร้อยแล้ว

ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
ธนาคารต้องรับไปอย่างนี้ ธนาคารก็ต้องรับไปสิพี่
เพราะเขาไม่ได้ ถูกก็ก็เลย หรือว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะมีปัญหาไหม
พนักงานเขาก็เลยไปแจ้งความเพื่อจะเอาเงินคืนที่แรกไป
แต่ทั้งสองคนบอกกับธนาคารว่าเงินที่แลกไปแล้วเนี่ย
ปัญหาคือใช้หมดเกลี้ยงแล้ว
เขาแลกเงินไป เดี๋ยวภายในกี่วันนะ

โอ้ย

นี่ฉันอ่านข่าวเธออยู่เธอกรุณาเมียมาแล้ว
ฉันรู้ว่าจักรจันทร์มาเธอไม่ต้องตื่นอกตื่นเต้น

เดี๋ยวนางจะต้องมาพูดคุยกับเราหน่อย

สาวสวยเข้ามาเขาจะมาคุยกับเราจริงนะสาวสวยคนเมื่อกี้ วันนี้เรามีแขก
จันทร์อาคัมซิริซึ่งวันนี้นาง

คนบอกว่านางอักกะตันยูอะ เออ

เดี๋ยวช่วงหน้าขอเคลียร์หน่อยนะฮะ นาง in love

ทุกที่ทุกเวลา

คุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

ใช่ไหม สวัสดี จริงหรือจริงหรือไม่ฮะ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่จันจริง
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวงานเข้า จริงหรือไม่ฮะ ไม่จริงค่ะ คุณจักรจันทร์คุณ
จริงหรือไม่ ฉันยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีคุณภาพด้วย นี่เออเห็นไหมเนี่ย จริง สวยนะ ฉันไม่เชื่อว่าหล่อน โสด

กลับมาวันนี้เป็นอีกดาราสาวคนหนึ่งที่มีข่าวมาเรื่อยเลยล่ะ
ในรอบสัปดาห์คนพูดถุงถุงพูดถึงคุณเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับว่าคุณนั่นแหละเป็นคนไปฉีกสัญญาช่องเจ็ด

ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือสัญญาจันเนี่ย
หมดสิ้นปีนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ อืม
แล้วก็จันก็รู้สึกว่าเออตอนนี้เราทำธุรกิจ
การทำธุรกิจของจันเนี่ยมันก็คือ
การที่เราจะต้องโปรโมทสินค้า
วางแผนการตลาดให้กับสินค้าแต่ละชนิด

ง่ายเวลาเราขายของเราก็ต้องไปช่องอื่นถูกไหม
เพื่อไม่ให้เป็นข้อจำกัดทางการทำงาน
ไม่ใช่แบบ เราไปได้แล้วน้องคนอื่นก็จะ ค่ะ

จันก็เลยเข้าไปขอความกรุณากับผู้ใหญ่ที่ช่องว่าเออ
พอดีมันจะมีงานที่เกี่ยวกับงาน safety ที่

มันจะต้องมีการมาโปรโมทอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เกรงใจที่ช่องเขาก็ใจดีออกจดหมายให้
จริงการที่ออกจดหมายเป็นผลดีกับจันนะ
เพื่อคนที่จะได้รู้ว่าเราเป็นอิสระแล้ว

ก่อนเนี่ยแองจี้เขาให้ถามมาเนี่ย แองจี้อะลองไป
แองจี้ ไม่เนค่ะไม่เน คุณถามเขาเองดีกว่า

งจี้แต่เร็วหล่อนถามมา ไม่ก็คือว่าเพราะว่า
อาทิตย์เสาร์ที่ผ่านมาหนูก็ติดตามข่าวพี่จันกันในไลฟ์สดเยอะแยะคนก็ถามเยอะ

ก็บอกว่าเรื่องแล้วเอ๊ะตกลงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทางไทยรัฐออนไลน์ก็มาตาม

รุปแล้ว คือเป็น หนูต้องจำเป็นเป็นตัวแทนของนักข่าว

เน่เนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะกลับไป

เราก็อยากที่จะทำงานอะไรที่ หลายๆอย่างนอกจากงานละคร ใช่ไหม เป็น อิสระอืม
ทำธุรกิจอะไรของตัวเอง อาจจะอยากมาทำพิธีกรอย่างนี้ก็ได้
ว่าไปหาอาชีพอื่นทำจักรจันทร์เธออย่ามาคิดทำพิธีกรพวกฉันนั่งกันอยู่ดีๆอยู่แล้ว
ก็คืออยากเอาพี่ถูกไหมพอเราอายุมากขึ้นเราก็อยากที่จะทำอะไร
อยากจะเป็นเจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำธุรกิจของตัวเองเพื่อ
เพื่ออนาคตที่ก้าวหน้า ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหมด ค่ะ เออเออเออ
ก็เลยขอจบสัญญาปกติคือสัญญาหมดปีนี้อยู่แล้ว
แล้วก็พี่หนุ่มเป็นผู้จัดพี่หนุ่มก็รู้ว่าในระยะเวลาหกเดือน
มันไม่สามารถทำละครได้หนึ่งเรื่องอยู่แล้วไม่ สามารถไม่ทันอยู่แล้ว อืม

ก็เลยไปขอความกรุณาเขาว่าแบบเออจะมีงาน safety ที่ผ่านมา

แสดงว่าจะลุยกับธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว เต็มที่แล้วกับธุรกิจนี้เนาะใช่ไหม แต่เห็น ใช่ค่ะใช่
บอกว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยเนื้อหอมมาก
คุณด้วยขอบคุณ ไม่มีไม่มีผมไม่รู้จริง ผมไม่รู้จริงไม่รู้จริง ขอบคุณไว้ก่อนไหว้ไปแล้วนั่นน่ะก่อนอะไร
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าเอ่อเราโตแล้วเราก็อยากจะลองทำงานที่หลากหลายขึ้น ค่ะ
เพราะว่ายังไงอาชีพนักแสดงเราไม่ทิ้งแน่นอนเพราะว่าเราประกอบอาชีพนี้
เพราะว่าเรารักด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการต่อยอดทางธุรกิจด้วย

ใช่ คือ คือถ่ายเซ็กซี่ นี่ คือ คือ คือผม จะไม่พูดหรอกว่าเออคุณถ่ายเซ็กซี่แล้วเออช่องเขาไม่ happy เลยแมวเอาใช่นู้นน่ะ นาน มากแล้ว นะ นาน เนาะแต่ สวย มาก
ผมอยากคุณถ่ายเซ็กซี่ทำไมผิวคุณดีขนาดนั้น
ผิว โอ้โห ผมอยากรู้ ผมอยากรู้แค่นี้
ก็มามาเจอน้องแพทณปภาในรายการก็ถามว่า
เออเขามีวิธีไงเพราะนางทำงานหนักมาก
เขาก็เลยแนะนำดรจิลให้
แต่จันก็บอกว่าไม่ได้นะแพ้เพราะว่าพี่เป็นคนแพ้มาก

หน้าก็จะเป็นผดเขาก็บอกว่าของหมอพี่จันอันนี้ให้ลองใช้ดู
เราก็เลยเออลองใช้ดูก่อน
เขาบอกว่าแค่ขวดเดียวตัวเดียวเอาอยู่ใช้เช้าเย็น
ใช่แล้วเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มเหมือนเป็นแบบว่าน้ำนมใช้แล้วก็บางไม่หนักหน้า
เพราะจันจะเป็นคนที่ผิวผิวแพ้ง่ายมาก
ตอนแรกที่ตัดสินใจลองพ่อเขาบอกบอกว่าเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอ
ใช่แล้วก็ใช้แล้วก็จะเราก็กังวลเรื่องแบบริ้วรอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็พอเราตากแดดมากๆเนี่ยเราก็กลัวว่าเราจะเป็นฝ้ากระ
แต่จะรู้สึกเลยนะว่ากระแบบจางลง จางลง
แต่ทีนี้แน่นอนผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าจะเป็นคุณจักรจันทร์เอง
รถเมย์รถดำหรือพี่เองเนี่ยถ้าเกิดจะใช้ผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
เราต้องดูก่อนว่ามันมีสารสกัดอะไรบ้าง

ดูค่ะเราก็ดูว่ามันมีสารสกัดจากธรรมชาติ ห้า ชนิด
เออเพราะเราดูแล้วเออถ้าเป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย
เราจะไม่แพ้แน่นอน มันจะช่วยทำให้ผิว กระจ่างใสอืม
ลดเลือนริ้วรอยอะไรอย่างนี้เพิ่มความชุ่มชื้น
มีความชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยมันก็จะไม่
มันช่วยอะไรแอปเปิ้ลมันช่วยอะไรคุณต้องเคลียร์ ชัด ๆคุณต้อง พี่ไม่เคย ได้ยินสเต็มเซลล์ของแอปเปิลเหรอ

ชัดมันคืออะไรอุ้ยผมผมผมผมเคยได้
เข้าใจเกือบล้มอะอะโอเคผมมองไม่ค่อยเห็นหน้าอะ ก็ในแอปเปิลเนี่ยผลไม้แน่นอนเป็นสารสกัดสเต็มเซลล์ทำให้เอ่อร่างกายของเราเนี่ย ชะลอการอะไรนะ อืมอืม ลดเลือนริ้วรอย จริงๆมันน่าจะ
แอปเปิ้ลเนี่ยมันทำให้ผิวคนเราในกระจ่างใสได้

ผมไม่ได้ทำอย่างนี้มานานแล้วผมรู้สึกว่ามันคันปาก

ใช่ไหมที่คุณบอกแล้วอย่างอาแกน
ยาแกน เอออาแกนว่ะเออเออ เคยได้ยินไหมคำว่า argan oil อะ อ่าต้องมีพวก oil ต้องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ออยมะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อุ้ยพูดหยาบคายขอโทษค่ะ มะกอกใช่ปะมะกอกขอโทษ เออเขาเรียกว่า อะไรที่มีแบบ
ว่าที่มันทำเป็น oil ได้ ใช่ใช่ก็คือมะกอกเรารู้อยู่แล้วกับ
สารจากธรรมชาติทั้งหมด แล้วก็มันที่จักรจันทร์เลือกใช้เพราะว่ามันเป็นของคุณหมอเนี่ยแหละ ถูกต้องใช่
แล้วก็แล้วก็คือจันก็ไปศึกษาก่อนว่าเออใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวด้วย
ว่าจะเป็นหน้ามันหน้าแห้งผิวผสม ผิวเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย
จันทร์หน้าผิวแพ้ง่ายใช้แล้วก็แฮปปี้ดี
ได้เลยทีนี้ถ้าคนอยากใช้ต้องไปแบบดูที่ไหนยังไงบ้างคะ
เขาก็บอกเออพี่จันมันดีขึ้น คือ ไม่ต้องเสียสตางค์เยอะ ใช้ขวดเดียวเนี่ย อืม อืม
ถึงขึ้นมาแบบนั้นนะคะ จริงหรือไม่ฮะจริงหรือไม่

คุณไปพูดอย่างนี้เขาเอ่ยชื่อนะ คุณผู้ชมคะยังโสดพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเขาเข้าใจหนูผิด

ตำรวจว่ายังไงตำรวจว่ายังไง เขาอย่างเงี้ยเหรอ

ฉันอีกรอบ ไม่ได้สอบพี่รู้จะให้บอกว่ามันเนียน

เป็นทายาทของหนึ่งในสิบเศรษฐีประเทศไทย
จริงหรือไม่ฮะ โอ้เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนเอา โอ้โห
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนจะถามพี่

ตั๊กแถลงอะไรคะ ไปไหนตั๊กแถลน เออ ไปแล้วไปแล้ว

จริงก็เขาบอกว่าคุณจักรจันทร์อยากฝากผลงานอะไรก็ได้

การทำงานก็เหมือนไว้ใช้ดับไฟทำงานโดยอัตโนมัติ

ไฟราคะในจิตใจ ก่อนฉันจะ

อันทะจะ ไปแล้วสองคนหนู รถไฟรถ

เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ห้า ชนิดนะคะ
เป็นของคุณหมอด้วยรับรองใช้แล้วไม่ผิดหวังไม่แพ้แน่นอน

ก็จะสวยก็ไม่สวย นี่แหละนี่แหละนี่ต้อง

สายเปย์เหมือนกันเหรอ ไม่มี ฉันพัน

โถโถเอายังไงคุณผู้ชมก็ติดตามผลงานของพี่จันได้นะคะ

โอเคนะครับแต่อย่าลืมดรจิลกัน
แล้วกันนะฮะ พี่จ้างเขากระซิบมาว่าวันศุกร์นี้ไปถามเรื่องส่วนตัวได้ไหมคะ เออ
ค่ะแต่ต้องถามเรื่องลูกบอลด้วยนะคะ พี่นักข่าวบอก
งจี้ฉันไม่เห็นจะมีใครส่งมาเธอพูดเองคนเดียวนะ

เพื่อนนักข่าวบอกแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากอย่างที่บอกฝากดรจิวกับลูกบอลดับเพลิง

พี่หนูการันตีจริงเพราะหนูใช้มาแล้ว

เราไม่ได้ใช้เป็นขวดเล็กด้วยนะ ใช้เป็นแบบแกลลอนฝา

คุณแจ็คสันนะครับขอบคุณครับ ครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

เอาล่ะกลับมาค่ะพี่หนุ่มนี่ก็ไปเคลียร์อะไรคะเนี่ย

สนใจพี่จันขึ้นมาทันทีเลย ใครอะ

อาบีมันโสดอยู่แล้วอยู่ไม่กี่ปีก็โสดอย่างนั้นอยู่แล้ว

พี่มดดำชิมยังอันนี้

อดีพี่หนุ่มเอากลับบ้านไปหรือเปล่า พี่หนุ่มเอาไป

กรเนี่ยกลายเป็นแบบว่า รักอุตลุด

ผมงงเลยโอ้โหคนนี้แตกเลย

แล้วนั่นคนใส่เสื้อซ้ายสุดนั่นพ่อของเต้ยใช่ไหม

แฟนคลับเยอะมาก คุณดูดิ เนี่ยแฟนคลับของเชียร์กับเต้ย

นี่ยิ่งกว่าปั้นจันทร์ตอนนั้นอีกเนอะ
แสดงว่าคนเชียร์จิ้นกันหนักมาก โอ้โห
คือแบบว่าถึงแม้ละครเนี่ยจะจบไปแล้วนะฮะ
แต่ความจิ้นของคู่พระนางเนี่ย เดอะคิว โอ้โห
แรงอย่างต่อเนื่องคุณเรียกได้ว่าเป็นคู่เคมี

คุณก็จะไปบอกเขาทำไมผมก็แค่ผมปวดฉี่

ทำเอาสตูดิโอโพลิพัสเนี่ยแคบไปขนาดเลย
แน่น มากจริง แน่น คุณ จำได้ ไหมตอนนั้นที่เราไปบ้านบ้านบ้านเชียร์
ตอนนั้นละครยังไม่ออนแอร์เนอะ
เรายังไม่คิดเลยว่าผิดคาดว่าโอ้โหพอออกมาแบบโอ้โห
แฟนคลับกระจุยเลยใช่ไหมคะ แต่เชียนเป็นคนที่น่ารักมากนะ
เขาน่ารัก ไม่แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันนะมันเหมือนเคมีมัน
กับคู่นี้ใช่ไหมดูดิ แกล้งกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กกันอย่างเงี้ย
แต่เชียร์เป็นคนเล่นละครกับใครก็เคมีส่วนใหญ่ก็จะเข้านะ
กันตะถาวรเขาเล่นเขาก็คนก็จิ้นเหมือนกัน
แต่พอมากับเต้ยนี่ก็จิ้นหนักกว่าเดิมอีก ใช่

ไหวไหว นั่นนั่นคน เออโอเคทนไหว
เสื้อลายคลาวนะใส่อะไร ใส่อะไรนะใส่วัวนั้นใช่ไหมแม่วัวใช่ไหม ฮะ ใส่อะไรคืออะไรนั่นน่ะ
อยากรู้มากเลยอะ ดูสิ ชมพู่ แล้วยิ่งตอนนั้นเราแสดงว่าใครเล่นใครเล่น เออซีรีส์นี้ก็ดังหมดทุกคู่เลยเนาะ ใช่แต่แต่รู้สึกได้ว่าคู่นี้หนักสุดนะ คุณคู่นี้
หนักสุดคู่นี้หนักสุด คู่เนี้ยคนจิ้นมาตั้งแต่เขายังละครเขายังไม่ออกเลยอะ เพราะละครเขาเขาน่า
รักมากเลยนะ เป็นแนว เกาหลีเลย แต่ผมชอบอันนี้นะผมชอบคนนี้เหมือนกัน แต่ปั้นจันกับคริสก็ พอๆ กันนะ ก็จิ้น ใช่แต่ไม่เหมือน อันนี้ อันนี้หนัก มาก เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ที่คู่ที่แบบว่าดารากลับมาดังจริงๆ

คู่ เชียร์กับ เต้ ยนั่นแหละ อืม คือเรื่องของเรื่องคุณอยากกินปั้นจันว่างั้นเถอะ

นี่ไปนี่ไหมล่ะเขากำลังก่อสร้างที่ปั้นจันทับหน้าคุณทุกทีไหมล่ะ โอ้ยเอาเอาเอา
เอาอันนี้ดีกว่าเขาบอกขวัญอุสามณีเนี่ยตอบกลับดราม่าทาผิวคล้ำเหมือนเหยียดสีผิว
ลั่นคนมาคอมเมนต์ในเจตนาไม่ดีเองนะคะน้องขวัญก็บอก
เขาบอกว่าเรียกว่างานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวสำหรับนางเอกขวัญอุสามณีนะคะ
หลังที่โพสต์ภาพโปรโมทผลิตภัณฑ์ใหม่ของเธอเองก็คือแบรนด์ลิปสติกนะคะที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่
ด้วยการทาผิวจนกลายเป็นผิวสีแทนอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่ว่ากลับเจอดราม่าค่ะคนก็ไปบอกว่ามันเป็นการเหยียดสีผิวหรือเปล่าคุณทำแบบนี้
แต่ทำไมต้องทาตัวดำทั้งตัวถ้าคนเนี่ยที่แบบว่าต้องการคนผิวสีทำไมไม่จ้างคนผิวสีมาเลย
ทาตัวดำทั้งตัวเนี่ยทำไม อะไรแบบนี้นะคะก็เกิดเรื่องนี้กันขึ้นมา
กลายเป็นเรื่องเป็นราวในการอยู่คนคอมเมนต์
อย่าใช้คำว่าสีดำครับอันนั้นคือแสดงว่าความคิดของคุณน่ะ ดูถูกคนอื่นเองหรือ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผิวแทนถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่ทาครีมผิวแทนตากแดด
โดนถ่ายรูปมาลงเนี่ยก็แปลว่าเขาเหยียดสีเหรอ
ไม่ใช่เหรอมั้งอันนั้นมันคือแฟชั่น
ก็คือจริงมันเป็นคอนเซ็ปต์ของเขานั่นแหละ
เขาก็เลยทาเป็นแบบสีเข้มให้มันดูแบบแข็งแรงและแบบเข้มขึ้นมาอะไรแบบนี้

เช้านะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับบวชแล้วก็สบายใจมากเลยนะฮะ

ก็มีคนไปถามนะครับว่าพอบวชแล้วเป็นไง ขอโทษนะ

พอบวชแล้วสบายใจขึ้นไหมนะครับก็บอก
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่เช้าว่าตัดสินใจถูกนะ
เป็นลูกผู้ชายครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องมีโอกาสบวชบ้าง

เพราะว่าพอโกนคิ้วแล้วคิ้วก็ยังมีอยู่

ตอนนี้ก็รอรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ

คิดว่าจะให้เยอะที่สุดนั่นแหละนะครับ

ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีกันแล้วกันนะครับ

เวลาที่ ขับรถบนท้องถนนก็ต้องมีสติด้วยฝาก

ข่าวที่สี่ข่าวที่สี่ เขาว่าอย่างนี้
เป็นข่าวของคุณพ้อยชนลวิทย์
เขาบอกว่าลั่นผมไม่ได้คิดอะไรไปฟังดีกว่า

มีไม่มีไม่มีเก็บ เขาบอกว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขา

เขาในรูปเขาถ่ายรูปคู่กันมาเนี่ยเห็นไหม

คือคุณเนี่ยนะเขาเป็นน้องคุณก็เห็นเขาเป็นน้อง

คุณละเมอมัน หมดเวลาฮะกลับมาเจอ
กันใหม่พรุ่งนี้ เฮ้ยนี่ไงมีข่าว
เราไม่มีเนื้อหานี้ อ่าทำไมคุณพูดไปยังมีเวลาอีก
หนึ่งนาที ไม่มีแล้วพี่หนุ่มมันหมดเวลาพี่หนุ่มมันหมด พี่หนุ่ม หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเฮ้ย ขาดขาดขาด สามสิบวิ อะไรคุณมดดำ เป็นอะไรเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่เป็นอะไรปกติหมดเวลาแล้วฮะ กลับมา นี่เขา จริงๆเนี่ย

ต้องไปเคลียร์กันไหมเนี่ย เออนะ
เอาเอาโอเคก็ดูกันต่อไปนะครับ